ไปดูแบตมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอลกันบ้างครับประเภทหญิงคู่นัดที่สองในกลุ่ม บี
จงกลพันธ์กิติธารากุลกับรวินดาประจงใจลงสนามเจอกับคิมโซยองแล้วก็คองฮียองครับ
คู่มือหกของโลกจากเกาหลีใต้ทั้งคู่เนี่ยเก็บจะชนะมาได้ในเกมแรก
แล้วก็เจอกันมาตลอดในสองรายการก่อนหน้านี้ด้วยนะครับปรากฏว่าคู่ของน้องกิฟต์น้องวิวของไทยนะครับ
ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของคู่จากเกาหลีใต้พ่ายไป สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด
แต่ว่ากิฟกับวิวเนี่ยก็ยังมีลุ้นในการเข้ารอบนัดสุดท้ายจะพบกับทางลินดาเอฟเลอร์แล้วก็อิซาเบล
เฮิร์ทริสนะครับจากเยอรมนีที่ตกรอบไปแล้วถ้าเกิดชนะได้จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที